สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
และวันนี้เรามาการให้สบัดกับเราสองคนในคู่กัดสบัดข่าว
วันนี้เจอกับเราสองคนนะผมชนะและคุณชิสานะครับค่ะ
เป็นประจำวันพุธพฤหัสและศุกร์นะเจอเราสองคนนะคะ
ที่จะมาเล่าข่าวสนุกสนานมาคุยมาเมาส์กันนะคะ
เพลิดเพลินกันไปในช่วงบ่ายวันนี้
ส่วนน้องจูด้งเดี๋ยวเจอกันในช่วงสะบัดทั่วไทยแน่นอน ครับ
แน่นอนนะฮะอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้
เห็นบอกว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ

แต่บางพื้นที่ก็เริ่มที่จะหยุดตกไปบ้างแล้ว

ยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์นู้นเลย
ใครจะต้องเดินทางทำใจเอาไว้แล้วกัน

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามรับชมกันบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

หลักฐานก็มีพยานตัวน้อยก็มาแค่สี่ขวบแต่ขอเป็นพยานในงานนี้
มันยังไงนะต้องติดตาม
หมอปลาช่วยด้วยเด็กสาวปวดท้องเป็นปีกินยาก็ไม่หาย
จนแม่คิดว่าผีเข้างานนี้หมอปลาจะมาช่วยไหมต้องติดตาม
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูไว้นาทีระทึกลูกน้อยลูกอมติดคอ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อต้องติดตาม
แล้วตามไปดูการเก็บหน่อทูบฤษีมาทำอาหาร
ว่าแต่หน่อทูบฤษีมันอยู่ที่ไหนเก็บยังไงทั้งหมด
เดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับก็เข้มข้นเรื่องของข่าวสาร
แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำคือเรื่องของการฝากเตือนอุบัติเหตุ

มันมีมากมายหลายเหตุจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ฝนตกใช่ไหม ใช่

ต้องฝากเตือนกันเยอะแต่นอกเหนือจากเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากสภาพถนนที่ฝนตกแล้ว
เรื่องของการระวังกับการแซงกับรถสองเลนสวนกันเนี่ย

เข้าใจฮะบางครั้งบางคารถคันหน้าเขาขับช้าจะแซงอะเนาะ
แต่แซงทีละคันดีกว่าถ้าแซงสองคันเบิ้ลเหตุไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ

อย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ในทุกครั้งหรอก

ต้องแซงไปทีละคันรวมถึงใครที่จะเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วย

แล้วตอนแรกทำท่าจะเข้าซ้ายอยู่แล้วนะ
แต่เปลี่ยนใจกะแซงต่อ
ส่วนรถที่ขนแก๊สคันนี้เขาคงเห็นจังหวะแรกว่า

เขาก็เลยตัดสินใจต่อว่าอ่างั้นเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาออก
เพราะคิดว่ารถคันหลังจะเข้าซ้าย

บอกไว้หน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
อยู่แถวถนนแม่อายจังหวัดเชียงราย
ระวังกันด้วยเพราะมันเป็นถนนเส้นเล็กเล็กยังไง
แค่สองเลนสวนกันแบบนี้อันตรายมากนะครับ

ขับรถเราก็เตือนกันรวมถึงการข้ามถนนก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังกันด้วย
ทุกวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับคนข้ามถนนกันเยอะ
กรณีนี้ค่ะคุณลุงจะพาหลานข้ามถนนแต่เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้โห นิดเดียวคุณผู้ชม

เนี่ยถ้าเรานั่งอยู่ในรถคันที่มีกล้องบันทึกภาพเอาไว้นี่นะ
ดิฉันว่าดิฉันกรี๊ดเรียราดแน่นอน
โอ้โหเหยียบเบรกตัวโกงอะคุณชิสา
แล้วเด็กตัวเล็กวิ่งมา

ทางม้าลายแต่ถ้ามีสะพานลอยก็ไปข้ามสะพานลอยเพื่อความปลอดภัย

อาจจะต้องเดินไปอีกนิดนึงก็มีสะพานลอยอยู่ถูกไหม
ก็ถูกรวมถึงถ้ามันจำเป็นจริงว่าไม่สามารถขึ้นสะพานลอยได้
ถ้าไปกับเด็กเนี่ยเราต้อง ต้องจับมือแล้วเดินไปก่อนด้วย จับเลย

อันนี้คือย้ำเตือนกันแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้ผ่านไปได้นะคะแต่ก็ขอเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนเลยละกันค่ะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่างนี้ละกันที่ผมต้องเรียกมาทั้งหมดทั้งครอบครัว
ต้องมารู้ข่าวนี้มันเป็นสิทธิ์นะไม่อยากให้พลาดครับ
เรื่องของสิทธิ์ที่ว่าก็คืออะไร
ล่าสุดฮะทางรัฐบาลนะฮะเปิดเผยออกมาแล้วว่า
จะมีการจ่ายเงินพิเศษเพิ่มเติมให้กับผู้สูงอายุ
พูดง่ายเป็นภาษาชาวบ้านมีโบนัส

โบนัสให้กับผู้สูงอายุ โดยจะจ่ายให้ในโครงการที่มีชื่อว่า
โครงการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุครับ
เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งจะมีการจ่ายเงินให้ในระยะเวลาประมาณหกเดือนนะคะ
เริ่มตั้งแต่เมษายนถึงกันยายนนี้ล่ะค่ะ
โดยจะจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มนะ
ถึงสองร้อยห้าสิบบาทตามช่วงอายุดังนี้ค่ะ
ไล่ไปตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า เลยค่ะจ่ายเพิ่มหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
อายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าจ่ายเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน
อายุแปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีมีการจ่ายเพิ่มสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะ
แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปจ่ายเพิ่มสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
บางคนบอกว่าโอ้แค่นี้เองเหรอ แต่อย่างนี้ครับที่บอกว่าเป็นโบนัสพิเศษเพราะอะไรเขาจะมีจ่ายเงินสมทบย้อนหลังสี่เดือน ก็วันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่ไง เขามีการจ่ายเงินย้อนหลังนับตั้งแต่เดือนเมษ นี่มันก็เงินอยู่นะ ค่ะ
นถึงกรกฎาคมนะ โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินเพิ่มเติมย้อนหลังจำนวน สี่ เดือน เนี่ยตามนี้เลยครับช่วงอายุนี้นะฮะเราสรุปมาให้ นี่ นี่เลย
แล้วเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องพูดเพิ่มเติมถ่ายรูปเก็บเอาไว้จะได้ย้ำเตือนกับตัวเองและถ้าคุณยังไม่ได้เงินจำนวนนี้ลองไปตามดูสิทธิ์ของคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดนะครับ
แล้วก็ยังเหลือการได้รับเงินเพิ่มเติมอีกสองเดือนนะคะก็คือรอบวันที่สิบเก้าสิงหาคมและสิบเก้ากันยายน
รวมทั้งหมดแล้วรัฐบาลก็จะให้เราทั้งหมดหกเดือนนั่นแหละค่ะพอดิบพอดีอะได้เพิ่มกันไปตามช่วงอายุ
พูดง่ายนะมันเหมือนเป็นโบนัสให้กับผู้สูงอายุหกเดือนนะ
เออก็เป็นเงินไม่น้อยแหละเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันพอได้นะคะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ภาครัฐจัดให้กับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็เป็นเรียกว่าบุคคลสำคัญนะผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน
ท่านก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถได้ชดเชยตรงนี้ไปก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคุณชนะนะ

ยังยังไม่ถึง เออไม่รีบไม่รีบ ยังยัง

ค่ะแต่เรื่องนี้รีบไปดูดีกว่าเพราะว่าคุณจูด้งจะพาเราไปพายเรือ
ไม่ได้เก็บดอกสโหน่นะจ๊ะไปเก็บหน่อทูบรือสีมาทำอาหารค่ะคุณชนะ

มันเป็นยังไงแล้วการลงเรือนี้จะไปแบบไหนจะทุลักทุเลหรือเปล่า

สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่นี่นะเขามีทูบฤษี
อยากรู้ไหมครับว่าทูบฤษีเนี่ยเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้าง
แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรจะอร่อยขนาดไหน

วันนี้ได้พี่แก้มเจ้าของลุงชาโฮมสเตย์
และร้านอาหารในบึงทุ่งสามร้อยยอด
พามาล่องเรือชมทุ่งสามรอยยอดครับ
ที่นี่ถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกเลยนะครับ
เพราะเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำ

สามารถล่องเรือเที่ยวได้ทั้งปีเลยล่ะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมผมลงมาที่บนเรือแล้วนะครับ
ก่อนไปครับผมขอแนะนำคนหนึ่งครับ
พี่แก้มนั่นเองสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
พี่แก้วครับไอ้เขาวันนี้มันคือเขาอะไรฮะ

อย่างบึงที่นี่นะฮะกว้างประมาณเท่าไหร่ครับพี่แก้ว

บอกอีกอย่างหนึ่งน้ำที่นี่น่ะไม่ใช่น้ำทะเลนะ
เป็นน้ำจืดฝนเนี่ยเขาตกลงมา
บึงแห่งนี้ก็จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช่ไหมครับพี่

ไฮไลท์หนึ่งของการล่องเรือเที่ยวบึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้
นั่นก็คือการมาชมทุ่งดอกบัวหลวงแบบนี้ครับ
แต่ถ้าให้แนะนำนะควรออกเรือแต่เช้าหน่อยนะครับ
ไม่งั้นแล้วก็โอ้โห แดดแรงมาก
ถึงแล้วนะฮะ ดอกบัวเยอะมากๆครับ
เดี๋ยวนะมีเม็ดบัวด้วยนะผมอยากจะกินมากเลย
สมมุติว่าไปใกล้สักนิดนึงเดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้ดู
นี่นี่นี่ เหลือเม็ดนึงคุณผู้ชม
ได้เม็ดเดียวก็ยังดี ถือว่ามาถึง สามร้อย ยอด

ว้าวเห็นเรือสัมเภาจอดอยู่กลางทุ่งดอกบัวแบบนี้
นี่คือแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ
เป็นสัญลักษณ์บอกเล่าที่มาของชื่อสามร้อยยอด
พี่แก้มเล่าตำนานให้ฟังว่า
แต่ก่อนมีเรือสัมเภาจากจีนมาล่มแถวนี้
แล้วมีคนรอดชีวิตว่ายน้ำมาขึ้นเขาได้สามร้อยคน
จนเรียกว่าสามร้อยรอด
แล้วค่อยเพี้ยนไปกลายเป็นสามร้อยยอดนั่นเองแหละครับ
ชมทุ่งดอกบัวหลวงกันแล้ว
เราไปล่องเรือตามหาต้นทูบฤษีกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดงทูบฤาษีแล้วนะฮะ
สาเหตุที่เขาเรียกว่าธูปฤาษีเพราะว่าอะไรครับ

แต่นี่มันอันใหญ่เขาก็อาจจะเรียกเป็นดอกทูบฤาษี

หน่อแบบไหนที่เราจะเก็บแล้วเราดูยังไงฮะ
ถ้าต้นใหญ่ๆแบบที่เห็นนี่ใช้ไม่ได้นะครับ

นอทูบฤาษีสดๆหาแล้วนะครับ

ต้นทูบฤษีเป็นวัชพืชที่มีเยอะมาก
บึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้ครับ
สามารถดึงเก็บจากบนเรือได้เลย
ถ้าจะให้ดีพี่แก้มบอกว่าต้องลงไปในน้ำครับ
แล้วถึงจะถอนหน่อทูบฤษีได้ง่าย
พี่แก้มพูดขนาดนี้ก็ต้องลงแล้วล่ะสิครับ

การที่จะเดินไปในน้ำแบบนี้นะฮะ

ลึกมันตื้นไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ

พอได้ลงน้ำแล้วก็จริงอย่างที่พี่แก้มบอกเลยนะครับ
ดึงหน่อทูบฤษีหูง่ายมาก
ดึงง่ายกว่าบนเรือเยอะเลยนะครับ
น้ำในบึงเนี่ยก็จะเย็นสบาย
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
เดี๋ยวขอตัวไปช่วยพี่แก้มเก็บหน่อทูบฤษีก่อนนะครับ
แต่จะเก็บเอาไปทำเมนูอะไรให้กิน
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
กับสบัดทั่วไทย ว้าว ไม่เคย
เห็นไม่เคยกินนะ นั่นน่ะสิเคย

คุณผู้ชมฮะเรื่องของคุณตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนี่แหละฮะเขาบุกไป
จับนักพนัน เฮ้ย แต่ว่างานนี้มีพยาน เออพยานปากเอกเลยค่ะพยานที่ว่าจะเป็นใครที่ทำให้ตำรวจ

เลยค่ะพยานปากสำคัญในการจับกลุ่มนักพนันครั้งนี้

เด็กเขาพูดความจริงไงคุณชนะ อยากได้อะไรที่เป็นความจริงแล้วก็มาถามเด็กเลยค่ะ และนี่คือเด็กชายวัยสี่ขวบเท่านั้น ไม่โกหก อืม
ที่ชี้เบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบว่าก่อนหน้านี้ในวงพนันเนี่ยมีใครเล่นบ้าง
รู้เลยว่าพ่อก็เล่นแม่ก็เล่น พ่อนั่งอยู่ไหนแม่นั่งอยู่ไหนรู้หมด เหรอ
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เล่น พอเจ้าหน้าที่ถามอ้าวแล้วพ่อหรือแม่ที่เสีย เล่นด้วยกันเลย
เด็กก็ตอบว่าอ๋อ ก่อนแต่งพ่อได้เลยพ่อได้ประจำเลยแต่พอแต่งแล้ว พ่อมีแต่เสียก็เสียเลยครับ
เขาไม่ได้พูดเรื่องของการแต่งงานอะไรแบบนั้น
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบเล่นการพนันที่บริเวณบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลลำไซอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่
ใครจะอยู่ จริงอย่างที่คุณชิสาบอก
ไม่มีนักพนันคนไหนเขาอยู่หรอกครับแตกกระเจิง
แล้วไปดูสิมีอยู่คนหนึ่ง อืม
โดดลงไปลงไปในบ่อน้ำที่มีย่าขึ้นรกทึบตรงนี้ โอ้ย
ถามคำขึ้นเองได้ไหม ทำยังไงไปดูเหตุการณ์นะฮะ ไม่ได้
ลงไปยังไงล่ะ ไปไม่ได้ แล้วลงลงได้ไงล่ะ
เฮ้ยตอนลงลงได้ล่ะ เชือกเลยโยนเชือกไป
กี่คนตรงนั้นมีกี่คน คนเดียว คนเดียว ขึ้นมาขึ้นมา
ทำตัวนอนแล้วลาบะกับพื้นแล้วค่อยตายมา
อ้าว อะหรือตอนลงล่ะ อ้าวฉันไม่รู้มันลงมายังไง อ้าว
คือขอโทษนะที่ต้องหัวเราะไปด้วยแต่ก็เขาไม่รู้จริง
คือเวลานั้นคนมันตกใจอะหนีได้หนีไปไหนได้ไปอะ
แล้วล่วงลงไปงั้นอะ ช่วยหน่อยคุณเจ้าหน้าที่เอ้ย
ขอเชือกนิดนึงสุดท้ายเจอที่เขาก็ช่วยขึ้นมาได้
แล้วก็จับกลุ่มนักพนันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ โอ้นี่เป็นแผงเลย
ซึ่งนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเก็บไปหมดเลย
อุปกรณ์การเล่นไฮโลเงินสดจำนวนนึงนี่แหละค่ะนะ
แล้วก็จะนำตัวผู้ที่เล่นการพนันทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ย
ดำเนินคดีที่สภวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
ซึ่งเจ็ดคนนั้นมีสองคนที่เป็นพ่อแม่ของหนูน้อยคนนี้ไป
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ค่ะมีทั้งหลักฐานอืม
และพยาน ชัดเลย พยานครบเลย อืมเนี่ยค่ะ
ฝากเตือนดีกว่านะลูกอยู่ใกล้
อย่าให้เขาต้องเห็นอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนมาเล่าเป็นเรื่องขำ
แต่จริงในชีวิตจริงนี่มันดราม่านะใช่ไหม
เขาไม่เห็นอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะ มาเรื่องนี้บ้างครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าหมอปลาช่วยทีเด็กเด็กแบบเยาวชนอยู่เลย
เหมือนมีอาการแบบว่าไม่สบายปวดท้องก็ไปหาหมอสิ
แต่ไปแล้วไม่หายเชื่อว่ามีวิญญาณร้ายเข้าสิงร่างเด็กคนนี้ครับ
โอ้อาการอย่างนี้เลยอะ
คนนี้คือน้องพริกไทยอายุสิบหกปีนะในคลิปอะเห็นน้องว่า
มีอาการทรมานคล้ายคนปวดท้อง แล้ว อาเจียนไม่หยุดคุณผู้ชมอืม เออ
น่าเห็นใจนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วสงสารน้องเขามากเลยนะ
แขน แบบดูซูบ ดูแบบเหลือแต่กระดูก ไม่มีแรง
อะเนี่ยฮะแม่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วน่าจะโดนผีเข้าสิงร่างหรือเปล่า
ก็เลยถ่ายภาพถ่ายคลิปนี้แล้วส่งไปให้หมอปลา
บอกช่วยทีมาช่วยที่บ้านทีเถอะ นี่ค่ะ
ส่งไปยังอินบล็อกในเพจของหมอปลาเลยนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องพริกไทยที่ตำบลกับหงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ไปถึงก็เพราะว่าบ้านของน้องเนี่ยอยู่ตรงกับทางเข้าออก

ถ้าพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วนะ
แต่ผู้สื่อข่าวเราก็อะเดินเข้าไปถามหาคนในบ้าน
เห็นครับคนในบ้านเห็นก็เรียบเรียกมาดูเลยค่ะ

เนี่ยอาการของน้องเหมือนลักษณะ

อย่าทำเนี่ยไม่ใช่

แล้วเมื่อกี้มีใครมาสิงหนูไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ตัวเขาแล้วไม่ใช่ตัวเขาแล้วพี่เดี๋ยวพี่ดูดู เป็นใคร
จ๊ะหนูเป็นใคร หนูไม่ใช่ตัวเขานะเดี๋ยวพี่ดู หนูเป็นใครลูก
พอเจอหน้าคุณติผู้สื่อข่าวของเรา

จะอ้วกใส่ด้วยตอนแรกจะกัดเลยนะ

เนี่ยพี่ติก็เลยถามน้องน้องเป็นใครใช่ไหมคะ
แต่คุยไปคุยมาสักพักยังไง
อาการของน้องพริกไทยก็กลับมาปกติคุณชนะ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามอะเนาะ
บอกว่าน้องเป็นอะไรน้องเป็นอะไร
น้องเองก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไร

เหมือนพอได้สติกลับมาน้องพริกไทยก็บอกข้อมูลบางอย่าง

น้อง บอกว่ารู้สึกทรมานมากไม่ใช่
เหมือนอยากจะตายให้แล้วรู้แล้วรู้รอดไป
คือเธอบอกอย่างนี้ไม่อยากเป็นภาระของพ่อแม่
เธอบอกว่าลักษณะเธอมันเหมือนเหมือนถูกผีเข้าอะ

เหมือนเป็นยาที่เอาไว้รักษาโรค

ต้องกินยาวันละสิบเมตรนี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า

เป็นสาเหตุเรื่องของสภาพจิตใจที่ทำให้น้องก็เปราะบาง
เพราะคนไม่สบายเป็นโรคอะ
กินยาวันละหลายเม็ดจะมีผลต่ออาการในช่องท้องหรือเปล่า

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินไปดูที่ห้องนอนของน้องพริกไทยเหมือนกัน
พบว่ามีการเอายันทาเวสวันมาติดเอาไว้

แล้วในห้องก็ยังมีรูปปั้นท้าเวสวรรณ
ที่เช่ามาจากร่างทรงในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทด้วย
คือทางบ้านบอกว่าเป็นการเช่ามาเพื่อให้ช่วยคุ้มครองน้อง
แต่น้องเนี่ยไม่ชอบนอนในห้องตัวเอง
มักจะหนีมานอนในห้องพี่สาว
แม่ของน้องพริกไทยยังบอกอีกนะว่าก่อนหน้านี้
ลูกน่ะเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส

พาไปหาหมอหมอก็ดูอาการแล้วบอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไร

น้องเขาจะมีอาการเนี่ยก็วันพระบ้างวันโกนบ้าง

พอไปหาร่างทรงกับหมอธรรมพูดง่ายหมอผีนั่นแหละ

ก็จะบอกว่าลูกมีวิญญาณผีตามมาบ้าง
มีวิญญาณของลูกของตัวเธอเอง

ก็เลยได้ให้คำแนะนำว่าให้สร้างสาร
แต่ตัวแม่ก็ไม่ได้สร้างนะคะ
เพราะร่างทรงก็ไม่ได้มาทำให้
คราวนี้ลูกก็เลยมีอาการปวดท้อง
แล้วก็อ้วกแบบนี้ทุกวันเป็นแบบนี้มากว่า

ที่ลูกเป็นเนี่ยเป็นกระเพาะหรือเปล่า

เพราะว่าเวลาลูกทานข้าวทานได้น้อย

เนี่ยแม่ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะแบบนี้ไหม
แล้วนับวันนับวันลูกก็ยังอาการหนัก
อาการไม่ดีขึ้น นะเป็นแบบนี้แม่ไม่สบายใจเลย

บางครั้งบางคราคนเรามันหมดที่พึ่ง

ที่น้องจะมีอาการรุนแรงเฉพาะวันพระกับวันโกน

มั่นใจว่าน้องไม่ได้เรียกร้องความสนใจ

เอางี้ละกัน เตรียมลงพื้นที่

เดี๋ยวมีภาพแล้วก็ความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้
เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ได้ติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเรื่องราวของความเชื่อที่พึ่งทางใจ
บางทีหมอปลาเขาก็ไปช่วยคลี่คลายได้เยอะ
กรณีหมอปลาจะบอกเลยว่านี่ความเครียด
นี่เรื่องสุขภาพแต่ว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องผีเข้าจริง
อ้าวซึ่งก็พิสูจน์ไม่ได้นะไอ้ผีเข้าจริงน่ะ

ก็ต้องรอดูว่าสำหรับกรณีแบบนี้เนี่ยจะลงเอยแบบไหนนะคะ
แต่ก็ต้องให้กำลังใจน้องเขาด้วยอายุสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะ
ดูอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเหมือนกัน
รวมตัวกันมาสี่คนมาทำสิ่งที่ไม่น่ารักเลยค่ะ

อะ ดูวงจรปิดนะคะเห็นภาพเยาวชนสี่คน
ค่อยมากันทีละคนสองคนเนี่ยค่ะ

มาอะไรมาที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยค่ะ
แล้วก็งัดไปเลยขโมยเงินในถาดเงินนะคะค่ะ
ที่เป็นเครื่องหยอดเหรียญ
นี่ เอาไปทีละคนสองคน
ซึ่งเครื่องซักผ้าเนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่สองสองหนึ่งหมู่ห้าตำบล
โสกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีทั้งหมดสี่เครื่องก็กวาดเงินไปได้ถึงห้าพันบาทเลยคุณชนะ
คือมันมีหลายวันที่ไปก่อเหตุไง

นี่คือแค่ช่วงวันหนึ่งนะที่ไปก่อเหตุตรงนั้น

มีอีกภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านนี้

โอ้โหคุณผู้ชมฮะบุกกันมาแบบนี้ทำทีเข้ามาแล้วดูดิ
มีหลายเครื่องแล้วต่างคนต่างแยกย้าย

เอาประมาณว่าตู้ไหนพอแงะได้เปิดได้เอาเลย

เนี่ยฮะช่วยกันทำแบบนี้ครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นจุดที่เขาให้บริการซักผ้าของชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตรงนี้มีอยู่ประมาณสักห้าเครื่อง ไม่แน่ใจว่าได้ไปเท่าไหร่นะตรงนี้ ก็กวาดไปเลย
ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่อย่างนี้ไม่ได้มาครั้งเดียวคุณชิสา ค่ะ
อีกทีนึง เหมือนจะเป็นวันที่สิบเก้ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกันมาตรงนี้อีกทีมาก่อเหตุที่ร้านเดิมนี่แหละคุณผู้ชม เนี่ยฮะภาพมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่มาอีกวันหนึ่ง อ่า
คนละวันคนละเวลาแล้วชื่อร้าน วอชเวย์ นะคะ โอ้โหแล้วยังไงล่ะผู้เสียหายเขาก็ไม่รอช้าหรอกครับเอาภาพนี้ไปแจ้งความเอาไว้กับทางตำรวจแล้วนะให้ช่วยติดตามตัวหน่อย เจอไหม
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน และจากการที่สอบสวนเด็ก อืม
เด็กก็สารภาพนะคะบอกว่าทุกคนมาเจอกันเนี่ย
อยากจะไปเที่ยวกันตามภาษาเพื่อนฝูงแต่ว่าแต่ละคนไม่มีเงินไง

อยากจะซื้อของกินก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่าอะงั้นหาวิธีมาหาเงินดีกว่า
โดยการขโมยเงินในเครื่องซักผ้าด้วยเหตุผลว่ามันน่าจะหาเงินง่าย
เพราะเจ้าของร้านเนี่ยไม่ค่อยล็อกกุญแจ
ถ้าเป็นร้านนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าตรงนี้เอาออกง่ายซะละเกิน
นั่นน่ะสิคะพอเด็กเขามาก่อเหตุได้แบบนี้เขาก็เลยย่ามใจมาทำแบบนี้เรื่อย
แล้วพอได้เงินไปแล้วเอามาแบ่งกันแล้วก็ไปซื้อของกินมากินด้วยกันอะ เนี่ย
มันต้องแบ่งแบ่งพาร์ทเหมือนกันนะในใจของเด็กอะเออเข้าใจได้ว่าเขาก็อยากจะมีอะไรกิน
กันตามภาษาเพื่อนฝูงแต่ผิดตรงที่วิธีการที่ได้มาซึ่งเงินเนี่ยค่ะ
มันต้องช่วยช่วยกันดูแลจริงนะเพราะเนี่ยตัดสินใจผิดแบบนี้มีคดีติดตัวแล้ว
ตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วอนาคตจะยังไง
จับไปก็ต้องชดใช้เรื่องของความผิดแต่อย่างนี้ละกันถ้ามีโอกาสยังเป็นเด็กอยู่นี่
กลับตัวได้กลับตัวกลับใจซะนะน้องนะโอกาสมันยังมีแล้วมันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยนะ
นั่นน่ะสิคะบางทีเนี่ยพลาดแล้วพลาดเลยแต่ครั้งนี้ถือว่าน้องได้บทเรียนอย่างสำคัญเลยล่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง นะ ต้องคอย สอดส่อง ดูแลกันนะครับ กับพฤติกรรมของลูกหลานท่านค่ะ ตอน นี้พ่อแม่ก็ ต้องเข้มงวดขึ้น

มาเรื่องนี้กันบ้างเหตุระทึกจริงเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
เด็กน้อยอายุแค่สองขวบลูกอมติดคอครับ

นี่น้องเขานั่งเล่นอยู่นี่แม่นั่งใกล้
แล้วจังหวะเด็กเอาลูกอมเข้าไปแล้วมัน

แม่รีบเรียกเลยเรียก พ่อพ่อพ่อ ลูกอมติด คอลูกค่ะ พ่อช่วยหน่อย

พ่อก็รีบมาดิเขย่าเขย่าตัวเลย

ที่หลายคนเคยเรียนรู้มาลูกอมติดคอหรืออะไรก็ตามติดคอ

เนี่ยต้องดัดหลังแล้วเขย่าแต่สำหรับเด็กต้องยกตัวอย่างนี้
ค่ะเขย่าให้หลุดออกมาเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดเนี่ยความพยายามของคุณพ่อคุณแม่ก็สำเร็จ

คุณพ่อก็คือนายนพดลเบนจับพลกุลค่ะ
เป็นพ่อของน้องสองขวบคือน้องซินเซียนี่แหละ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะคะ

ภรรยาเนี่ยก็อุ้มอุ้มน้องนะคะ

ลูกอมเนี่ยติดคอแล้วน้องร้องไห้ไม่ออก

ก็เลยรีบช่วยค่ะตามที่เรามีข้อมูลการประถมพยาบาลเบื้องต้น
สำหรับคนที่มีลูกอมหรือว่าอาหารติดคอนะคะ ครับ

หลังจากผ่านการปฐมพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะ

ลูกอมที่ติดคออยู่เนี่ยก็ออกมาได้นะคะ
วิธีการคือเขาอุ้มจากด้านหลังให้หน้าคว่ำลง

คืออาจจะได้ผลแต่ถูกหลักหรือเปล่าไม่รู้
แต่คิดแต่ว่านาทีนั้นต้องช่วยให้ปลอดภัยคุณชนะ

เขาเองก็เอาคลิปนี้มาลงเอาไว้ในโซเชียลใช่ไหม
แล้วเขาก็แบบว่าขอคำแนะนำเพิ่มเติม

คือเรื่องของการสอนในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ให้ทุกโรงเรียนควรบรรจุเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้น

สอนทำให้เป็นเลยง่ายเถอะ

คือผมเข้าใจนะหลายโรงเรียนเขาเริ่มสอนแบบนี้แล้วนะ

อันนี้มันก็ต้องมีการฝึกฝนจนชิน

น่าจะใกล้ตัวเพราะว่าไม่ใช่แค่เด็กนะคุณชนะ

ไม่ผิดมันจะมีช่วงนาทีทอง

ไม่กี่นาที นะคะ ประมาณสักสองสอง
ประมาณสองหรือถึงสี่นาทีประมาณนั้นอะ ค่ะ

เรื่องนี้นำมาฝากเตือนภัยกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการขับรถบนท้องถนน

เพราะว่ามันคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้

อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ไม่ได้มาซ้ำเติมอะไรกันทั้งนั้น

แล้วก็เคารพรถที่สัญจรมาร่วมทางกันด้วย

เปลี่ยนตัดสินใจว่าเดี๋ยวจากเลี้ยวเราไม่เลี้ยวแล้วจะอาจจะตรง

ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในเมืองหน่อย

เพราะว่ามันเป็นทางวันเวย์

เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะพยายามเบี่ยงเข้ามาให้ตรงเลนที่เขาจะไปทาง

อันนี้ก็เลยมาฝากเตือนกันแหละ
สำหรับการใช้รถใช้ถนนไม่ได้ตอกย้ำว่าใครผิดใครถูกนะคะ

พวกเราให้ขับรถกันให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ

เขาบอกว่าเธอคนนี้ได้เจอกับศิลปินในดวงใจ

เอาไปดูกันหน่อยขวัญหลงแจ็คสันหวัง

เราคนนอกดูแต่ภาพวงจรปิด

แต่สาวคนนี้เขาเหมือนรู้แล้วว่ามีดารามา
ซุปเปอร์สตาร์เกาหลีแจ็คสันหวัง

ออกมาข้างนอกอีกทีนึง แล้วเดินกลับมาจริง เผื่อจะเจอ
ริงคุณแจ็คสันหวังกลับมาจริงหลังจาก

นี่ไงเดี๋ยวรอดูจังหวะตอนที่เธอกลับมา
รอเจ้าสันวังเดินสวนกลับมาอีกรอบนะ

เป็นอะไรที่ทำให้หัวใจพองโตค่ะคุณชนะ
เจอกับศิลปินดาราในดวงใจ

เขาก็เป็นคนต่างชาติถูกไหมนานจะมาน่ะ
เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะคุณชนะ

เปิดมือถือรอเลยค่ะ

ก็ไปสร้างปรากฏการณ์ใหม่กับวงการอาหาร
ยังไง อาหารไทยเรานี่แหละ
คือจะบอกเป็นอาหารไทยได้ไหม

ใช่ไหมผมผมแค่แบบรู้สึกว่ามันยังแปลกอยู่นะ
แต่ด้วยความที่ว่ามากินข้าวผัดอเมริกัน
ที่บริเวณ ห้างสรรพ สินค้าร้านหนึ่งร้านอาหารชื่อดัง

กลายเป็นไวรัลทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ
จริง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับข้าวผัดอเมริกันคะ
โอ้โหทีนี้คนมาต่อแถวกินล่ะครับ

ก็เป็นความจริงเราก็เล่าตามที่เป็นข่าวไง
แล้วเออมันจะทำเป็นเล่นไป ข้าวผัดอเมริกันเขาอร่อยจริง เออนี่เลย ค่ะ
แต่ผมไม่เคยกินนะมีคนมาเล่าให้ผมฟัง อ๋อเหรอ
เออแต่เอาจริงนะ คือคนดังทำอะไรก็ดัง
จริงน้องลิซ่าไงม้วนโรตีอยู่โรตีสายใหม่ก็ดังทั่วโลกอะ
ไม่ต้องเห็นหน้าลิซ่า ก็ไม่จำเป็น

คนจะดังเนอะมันก็ต้องตามกระแสกันไปนิดนึง
ไปดูเรื่องราวนี้ทำเอาสาวคนนี้เกือบแย่

เธอก็ไปกับแฟนปกติสรรพนามเรียกกันอาจจะเป็นตัวเอง

คนนี้ค่ะมีสาวเรียกว่าตัวเอง
แต่ว่าหันควับมาอีกทีหันมาสองคนเลยค่ะ
ตัว

ใครใครเป็นแฟนอะ

เออไปเคลียร์กันนะจ๊ะเราแค่อยากจะให้รู้ว่าหลายคนเขาก็จะเรียกแฟนกันว่าตัวตัวเอง
เรื่องของความสัมพันธ์มันมีมากมายหลากหลายนี่แฟนไปเตะบอลผู้ชายใช่ไหมพาผู้หญิงไปด้วย
ผู้หญิงก็เลยลงสนามไปเตะด้วยเลย
เธอไม่ธรรมดา โอ้แม่แข้งเนื้ออ่อน โอ้โ ห อุ้ย โอ้ โห
ลงสนามมาได้ยังไงเนี่ยคุณชนะ เอาเหรอ เขาบอกว่าคนมันขาด
ฟุตบอลเนี่ยจะเล่นให้สนุกเล่นให้มันสองข้างมันต้องเท่ากันนะ จะได้เรียกว่ายุติธรรม
ถูกแล้วดูเตะมุมเตะโด่ง

คอเนอร์คลิกเธอเนี่ยนะอาสารับหน้าที่เตะมุมเอง
ดูในจังหวะเตะมุมอีกทีนะผมอยากให้ดูเพราะเธอเตะสวยจริง
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ยดูนะตามหลักแล้วเตะแบบโค้ง
งย้อย หม่ง พลาดไปนิด เดียว ไม่งั้นนี่ได้แอสซิสต์ โอ้ส่งบอลสวย มาก
Assist คือการหม่งทำประตูนี่ไงการส่งให้เพื่อนแล้วทำประตูได้คือก็ถือว่าเป็น assist
เหมือนเป็นผู้ช่วยผู้ส่งผู้สนับสนุนให้แบบนั้น
ถ้าตะหมอนั่นมงเข้านี่คือเธอได้แอสซิดแล้วนะ
โอ้โหไม่ธรรมดานี่ต้องบรรจุเหรอไหมลงเป็นทีมชาติเลยได้ไหม

แต่ว่าดิฉันนับถืออย่างหนึ่งไม่ใส่รองเท้าด้วยอะค่ะ
ก็เห็นว่าเกมต่อไป สามีเขาจะซื้อสตั๊ดให้ผู้หญิงคนนี้ด้วย

มาขนาดนี้แล้วนะเรียกว่าไปไหนไปกัน

แฟนที่น่ารักกันมากนะคะ
ดูเวลาเพลินไปแล้วเนี่ยจะหมด

คุยกันบนยังไงขอบคุณคุณผู้ชมด้วยส่งข้อความมาทักทายกันทุกข้อความ
ขอบคุณจากใจเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีภาพน่ารักให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
ไปดูน้องแหมวน้องแหมวน้องแหมวน้องเหมียวน้องเหมียว

เหมียวลำบากลำบากยังไง
เดี๋ยวไปดูในภาพทิ้งท้ายแล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง